กรณีเข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เป็นเหตุยิงกันที่หน้าประตูทางออกโรงพยาบาล
ผู้บาดเจ็บคือนางสาวสาวิตรีตรีวิเศษอายุ ยี่สิบสอง ปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ที่บริเวณไหล่ขวา

เจ้าหน้าที่รีบพาเข้าห้องฉุกเฉินตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
นายอธิศรีนวลเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
เล่าให้ฟังบอกสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทางมูลนิธิรับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถชน
ที่หน้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติ ถนนวัชรพล
พอไปถึงเนี่ยพบเจ้าหน้าที่อปพรสายไหมประมาณ สิบห้า คนอยู่ในจุดเกิดเหตุ
และเตรียมนำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่เนื่องจากอปพรขับรถยนต์มาไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือ
ทางมูลนิธิซึ่งมีอุปกรณ์พร้อมขอเอาไปส่งเอง

แต่ว่าสุดท้ายนะคะมูลนิธิก็ให้อพรยืมอุปกรณ์กู้ชีพ
นำผู้บาดเจ็บมาส่งโรงพยาบาล
จากนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเดินทางมารับอุปกรณ์กู้ชีพคืน
ช่วงนั้นแหละค่ะเกิดโต้เถียงกันอีกรอบ
เรื่องความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งสามารถปรับความเข้าใจกันได้แล้ว
จู่ชักปืนยิงใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
กระสุนไปถูกนางสาวสาวิตรี
ซึ่งเป็นแฟนของเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจสนบางเขนรับแจ้งเหตุเข้าตรวจสอบนะคะแล้วก็ไปสอบปากคำผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมด
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวคนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายรูปร่างสันทัดสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรค่ะ